นาทีชีวิตนะคะพ่อค้าหมูปิ้งถูกฝูงพึ่งหลวงรุมต่อยแล้วก็ต้องหนีแบบไม่คิดชีวิตไปตามถนนในซอย

ที่ศีรษะก็อุ้ยหกจุดได้แล้วนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวาน
เราส่งคุณวิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนที่พ่อค้าหมูปิ้งจะมาล้มฟุบอยู่ที่ร้านอาหารนะคะเขาก็วิ่งหนีฝูงพึ่งเข้าไปที่หอพักก่อน
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ขายหมูปิ้ง เขากลัวมากนะคะล้มลุกคลุกคลานอย่างที่เห็นในภาพล้มลุกคลุกคลานอยู่หน้าหอพักพยายามจะปัดเนี่ยเนี่ย
แต่ตอนนั้นคนในหอคิดว่าผู้ชายคนนี้ทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าไม่มีใครกล้าช่วยพี่

เขาก็คงกลัวไม่รู้ว่าเกิด อะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะทุกคนก็กลัวกัน
พ่อค้าขายหมูปิ้งเลยทำยังไงดีวิ่งต่อ
นี่พึ่งมันก็วิ่งตามนะบินเอ้ยบินตามเห็นไหม
ใช่ค่ะคือพ่อค้าขายหมูปิ้งขายหมูปิ้งอยู่ริมถนนหน้าอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะ
พอถูกฝูงพึ่งรุมต่อยก็วิ่งหนีเข้าไปในซอยเล็ก
ทางด้านหลังอาคารไปขอความช่วยเหลือจากหอพัก
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปขอความช่วยเหลือต่อที่ร้านอาหารคลีนเหนือมอ
นี่ค่ะคือต้องวิ่งหนีไปเรื่อย
จากการสอบถามพ่อค้าหมูปิ้งคนนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติขายหมูปิ้งอยู่ตรงนี้ประจำแหละ
ช่วงเกิดเหตุกำลังปิ้งหมูมีพึ่งสองตัวบินมาต่อยที่คิ้วก่อน
เห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องวิ่งหนีและสลัดออก

มาเปิดแค่สองตัว มาเปิดแค่สองหลังจากนั้นมาอีกเพียบเลย

คุณผู้ชมเดาถูกแล้วค่ะควันหมูปิ้ง
ปกติควันมันก็จะลอยไปทางทิศใต้
แต่วันที่เกิดเรื่องกระแสลมเปลี่ยนทิศ

คุมผมก็มาคุมก็สักพักหนึ่งเขาถึงไปครับ อืม ระยะเวลานานไหมที่เขา
มารุมเราเนี่ย ถ้าอยู่ในในผ้าใบน่าจะเกินห้านาทีมั้งครับ ผมไม่มั่นใจผม ใช่ครับรุมได้ยินแต่เสียงบินนะครับ ต่อยอยู่งั้นนะฮะ
ทางเจ้าของร้านอาหารคลีนนะคะคลีนเหนือมอ
ชื่อว่านางสาววนัชพรอายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ชายที่เป็นรายเดอร์
กำลังจะออกไปส่งอาหารก็พบพึ่งบินอยู่หน้าร้าน

จังหวะนั้นเห็นพ่อค้าหมูปิ้งวิ่งผ่านไป

ก็เลยตัดสินใจโยนพยางปูโต๊ะออกไป

เพราะตอนนั้นพึ่งรุมเต็มตัวค่ะ
เธอก็ไม่กล้าเปิดประตูร้านให้เข้ามาในร้าน
เดี๋ยวฝูงพึ่งจะบินตามเข้ามา
รับว่านี่คือครั้งแรกที่เห็นกับตาว่าพึ่งหลวง
โห บินมาไล่ต่อยคนตกใจมากก็กลัวว่ามันจะไปต่อยคนอื่นอีกนะคะ ตอนแรกน้องก็กะจะเปิดประตูให้เข้ามาแต่จังหวะนั้นคือแบบผึ้งมันประชิดตัวพี่เขาเยอะมาก
มันไม่มีจังหวะเปิดเข้ามา น้องก็เลยเอาผ้าปูโต๊ะเนี่ยค่ะผ้ายางนะคะ โยนไปให้พี่เขาแล้วก็คุมตัวไว้ก่อน แล้วน้องก็ช่วยคีบเอาเหล็กในผึ้งหลวงออกให้ คือแบบถ้าที่ศีรษะก็จะประมาณ สี่ห้า จุดได้ แล้วก็ตามหลังตามตัวอีกค่ะ ตอนแรกน้องก็กะจะ เปิดประตู ให้เข้า มาแคุณผู้ชมคะเรา ตรวจสอบเลยค่ะว่าเอ๊ะ รังผึ้งหลวงอยู่ตรงไหน ต่จังหวะนั้น คือ แบบผึ้งมันประชิด ตัวพี่เขา เยอะมากๆ
คือมันมีผึ้งหลวงไปสร้างรังอยู่บนหอพักชั้นสี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ นี่พี่อุ๋ยคุณผู้ชมเบอร์เรอเลย
เป็นหอพักที่พยายามจะวิ่งเข้าไปหลบตอนแรกอะค่ะ ตรงหอพักนั่นแหละมันมีรังอยู่
แล้วเอาจริงนะก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามีรังพึ่งเบอร์เรอเลยอยู่ตรงนี้นะคะ
ทีมข่าวไปที่หอพักนี้เลยคนดูแลหอพักบอกว่าโอ๊ยใหญ่นะกว้างสักฟุตนึงได้
พึ่งอยู่เยอะเลยน่าจะอยู่ได้สักเดือนกว่าแล้ว
คุณก้องเช่าหอพักตรงนี้บอกว่าตอนแรกก็เห็นพึ่งบินมาเล่นไฟที่ห้อง
ตัวสองตัวก็ไม่ได้คิดอะไรแต่สักพักมันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ที่ผ่านมาค่ะลูกบ้านเห็นพึ่งบินมาเล่นไฟหลายห้อง
แต่ไม่มีใครเคยโดนพึ่งต่อยไงแล้วบินมาทีมันก็ไม่ได้บินมาเยอะไง
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะวางแผนนะว่าจะย้ายพึ่งออกจากพื้นที่
หรือไม่อย่างไรหรือถ้าไม่ย้ายจะต้องยังไงกันต่อ
เพราะพึ่งเนี่ยก็จะกลับมารังตอนกลางคืน ตอนกลางวันมีพึ่งอยู่ไม่เท่าไหร่
แล้วตอนกลางวันไปไหนอะไปต่อยใครก็ไม่รู้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่หอพักเขาจะกังวลใจไหมถ้าเกิดมีรังพึ่งขนาดใหญ่อยู่แบบนี้
เดี๋ยวทางเทศบาลหารือกันก่อนนะคะว่าจะเอายังไงกันดีนะคะ
ก็ต้องมาจัดการจัดเก็บให้เขานั่นแหละ มันอันตรายอะนะใช่ค่ะ